คุณผู้ชมคะพาไปที่สมุทรปราการกันหน่อยนะคะ

มีนักเรียนต่างสถาบันไล่ตีกันแล้วโอ้โหนึกว่าอยู่ในหนังอะค่ะ
ระเบิดเอ่ยปืนเอ่ยยิงกันปลาระเบิดกันควันขโมงเลย

กลางถนนไม่เชื่อไปดูคลิปเลยค่ะ

ไอ้เด็กไม่ใส่หมวกไม่ใส่อะไรเลยเดี๋ยวก็ตาย
ดึงกลับแล้วแพ้แล้วโดนแล้วโดนแล้ว

สถาบันเนี่ยปลาระเบิดควันกันอย่างนี้เลย
คือมีตำรวจอยู่แถวนั้นแต่ผมผมเข้าใจว่าตำรวจเองก็ต้องดูก่อนว่า
โอ้โหเข้าไปลักษณะแบบนี้ใช่ไหมถ้าอยู่กี่คน
ตำรวจมากันสองนายแล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่าตำรวจมีอาวุธปืนหรือเปล่า
ใช่ไหมก็ต้อง ว่าพวกนี้มันจะยังไง เขาก็ต้องดูท่าทีเหมือนกันนะ
เพราะว่านี่อาวุธครบมือกันหมดแล้วมากันโอ้โหรวมแล้วเขาบอกนับกันได้ยี่สิบคนนะคะ

เป็นคุณอรัชพรถ้ารถอยู่ตรงนั้นที่พวกนั้นวิ่งไปทำยังไง
นั่นน่ะสิคือทุกคนก็พยายามจะโยกซ้ายโยกขวาอย่างนี้ เขา เห็นไหม

คือไม่มีใครกล้าขับมาเลยพยายามจะถอยออกไปห่างที่สุด
ที่จะห่างได้โอ้โหนี่ค่ะครับรถติดไฟแดงหลายสิบคันไปหมดนะฮะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้น ตอนห้าโมงเย็น
บนถนนสุขสวัสดิ์สามแยกพระประแดงนะคะ
จะเห็นว่าทุกคนเนี่ยสวมเสื้อเชิดสวมหมวกกันน็อก
เสื้อเชิดแขนยาวกางเกงขายาวบางคนสวมเชิดขาว
แต่ในมือค่ะอาวุธครบมือกันทุกคนเลย

ในวันเดียวกันค่ะอันนี้เป็นเหตุการณ์ช่วงเย็นใช่ไหมห้าโมงเย็น

โมงเช้าปากซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบสี่ย่านเดิมเลยซอยวัดชมนิมิตรนะคะ

เหมือนเหตุการณ์ซ้ำเลยค่ะควันขโมงเลยทั้งอุปกรณ์ทั้งมีดทั้งโอ้โหระบงระเบิด

แล้วกลุ่มเดียวกันกับที่ก่อเหตุเมื่อเย็นนะคะสรุปตำรวจเขาไปตามสืบมาแล้วค่ะ
มันเป็นสองสถาบันเดียวกันอย่างที่มันตีกันค่ะ
ตำรวจสพพระประแดงจับได้นะคะหกคน นี่เจ็บนี่เจ็บ
ต้องทำเลือดให้เป็นสีเทาหน่อยนะฮะ

เป็นเยาวชนอายุสิบหกปีเองอะคนเจ็บอะ
เบื้องต้นตำรวจเนี่ยจับตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุได้หกคน

ทั้งหมดเป็นนักศึกษาช่างกลสองสถาบันค่ะ

แต่จับได้ทั้งสองสถาบัน จับได้ทั้งสองสถาบันค่ะ

เพราะว่าจับได้พร้อมของกลางด้วย

พร้อมกับกระสุนปืนจุดสามแปดหนึ่งนัด

และมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุอีกสองคัน

เบื้องต้นกำลังตามจับอยู่นะคะ
สาเหตุก็คิดว่าน่าจะเรื่องเดิมค่ะ

หลอกให้มันเลี้ยงผีโรง

ไปแล้วให้มันหลอกไหว้ผีโลงให้มันรับผีโลง

คุณไม่ฝากไว้กับตำรวจแล้วเหรอ ก็ไอ้พวกนี้มันไม่กลัวเห็นไหม
ตำรวจอยู่แถวนั้นมันยังไล่ตีไล่ฟันกันไล่แทงกัน